หกสิบสาม ปีไม่ได้ใบ้อะไรนะครับ อายุท่านจริงๆนะฮะ ใช่ครับครบรอบ อ๋อเหรอ
หกสิบสาม ปี ท่านนายกเองก็บอกว่าขอบคุณ แล้วก็แมนแมนบอกว่าขอโทษ
ที่บางครั้งเนี่ยใช้คำพูดแรงไป เพราะว่าเครียดสะสมแล้วก็อยากให้ทุกงานนั้นประสบ
รัฐมนตรีแล้วนะครับวันนี้ที่ประชุมคณะรัฐมนตรีเองเตรียมพิจารณาการขอเป็นเจ้าภาพการจัดการกังขันจักรยานยนต์ชิงแชมป์โลก
ช่วงที่อาจจะดูรุนแรงไปบ้าง แต่ก็ขอโทษด้วยเป็นเรื่องของงานนะครับ เรื่องของความเครียดที่ต้องทำทุกอย่างให้สำเร็จ เพราะต้องการให้ทุกอย่างเดินไปข้างหน้า
ซึ่งบางอย่างสำเร็จแล้วแต่บางอย่างกำลังทำอยู่อยากให้ทุกคนเข้าใจว่า
เกิดมาแต่ละปีต้องมีการเปลี่ยนแปลง

ก็ต้องมีการเปลี่ยนแปลงครับ ท่านอยู่ในแวดวงของการเมืองมานานกว่าเราทั้งจริงแล้วก็รุ่นพี่ผมนั่นแหละทั้งหมดนั่นแหละ นะแต่ก็ ก็คงต้องเข้าใจว่า ต่างคนต่างก็ ก็อะไรล่ะอาจจะเป็นนายกรัฐมนตรีที่ไม่เหมือนกันนะ ผมก็เป็นแบบของผมแต่สิ่งสำคัญที่สุดก็คือผมมีความปรารถนาดีกับประเทศ
กับประชาชนและยิ่งกับสื่อกับนักข่าวทุกคนผมไม่ได้มีอะไรใครทั้งสิ้นเพียงแต่ก็อยากจะขอร้องในบางเรื่องบางประเด็นนั่นเองนะครับ เราต่างคนต่างต้องทำหน้าที่ของตัวเองอยู่แล้วนะ ด้านนายสุวพันธ์ตันยุวัฒนะ

เชื่อมโยงเครือข่ายของนายวุฒิพงศ์
กฎชธรรมคุณหรือนายโกตินะครับ

เนื่องจากมีความเชื่อมโยงกับอาวุธที่หายไป
ในช่วงที่มีเหตุการณ์ทางการเมืองปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม มาให้ทางกรมสอบสวนคดีพิเศษ เหตุผลก็คือว่ามันมีอาวุธปืน เอ็ม สิบหก กระบอกนะเป็น ปืนซึ่งหาสู่หายไปเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม แล้วคดีนี้มันก็เกี่ยวเนื่อง
กับเรื่องก่อการร้าย ก็เลย เขาคงก็จะอยากโอนมาให้กรมสอบสวนคดีพิเศษทำ แต่การโอนเนี่ยที่เป็นทางการผมไม่ทราบว่าเขาโอนหรือยังนะ ขณะที่การประชุมคณะรัฐมนตรี

เสนอขอความเห็นชอบการเป็นเจ้าภาพ

เป็นสถานที่ในการจัดการแข่งขันนะครับ

ขณะที่กระทรวงแรงงานเองเสนอร่างกฎกระทรวง
กำหนดจำนวนคนพิการที่ผู้ประกอบการ

รวมถึงการกำหนดจำนวนเงินที่ผู้ประกอบการ
ต้องนำส่งเข้ากองทุนส่งเสริม

ครับ

มีพิธีการต้อนรับประธานาธิบดี